มาดูเหตุการณ์นี้เขาบอกโอ้โหทำไมโหดร้ายทารุณกับสุนัขจริงฮะ
เป็นเจ้าของสุนัขแท้แต่ไปเอาท่อนเหล็กนะคุณ
ฟาดไปฟาดไปฟาดตีมันแรงขนาดนั้นนะฮะ
และบางครั้งนะเอาโซ่ล่ามแล้วก็ดึงมันแบบแขวนคอเลย
ทำไปเพื่อประชดข้างบ้าน
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยมีคนพยายามจะห้ามปรามนะฮะ
คือมันนี่ดูมัน อย่ามาย่าอย่างนี้นะ สบายใจ สบายใจ ผมมาชอบมัน ก็เธอบอกเอาเข้านะปี่จะบอกคือเอาเข้าคือมันกินอิ่มๆมันก็มาเนี้ยอย่างนี้ เอออย่าไปยะมันนะฮะนี่คนที่ถ่ายคลิปคอยห้าม

อย่าไปทำมันทำแล้วคิงสบายใจกะ
คือคุณสบายใจใช่ไหมแต่หมามันเจ็บ

คุณเป็นเจ้าของหมาคุณทำไปทำไม
ผู้หญิงคนนี้ก็พยายามถ่ายคลิปและจะห้ามไว้นะครับ

นี่คนนี้เขาดุยเข้ามาเลยนะ
ดุยเข้ามาเลยเหมือนจะชกผู้หญิง
นี่ดูสิเอาเท้ายกขึ้นมาถีบ

เออ นี่เนอะนี่เนอะ

เดี๋ยวดูนะแล้วจังหวะหนึ่งเขาปรีเข้ามานี่

นี่ พ่ออีมูนเนี่ยมันเคยเก็บกินขยะเลยเพราะมันได้กินข้าวอิ่ม นั่น เนี่ย ไปพ่อกับข้าวเต็มนั่นนี่

กลัวนะว่าผู้ชายคนนี้จะเอาไอ้ท่อนเหล็กที่ตีหมา
ผู้หญิงคนไทยบอกโอ้โหทำไปแบบนี้เพื่ออะไร
นะครับคือเหตุการณ์นี้เราก็ติดต่อไปยังคนถ่ายคลิปวีดีโอนะฮะ

ขึ้นบริเวณถนนบุษราคำตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าภาษาที่พูดภาษาเมืองนะ
ภาษาเหนือเนี่ยนะฮะล่าสุดช่วงค่ำเมื่อวานนี้หลังเกิดเหตุนะครับทางด้านตัว
นำคลิปวีดีโอนี้เป็นหลักฐานเข้าร้องเรียนกับทางประสุทธิ์อำเภอเมืองเชียงใหม่
เพราะหลักฐานมันชัดเจนคุณโอ้โหเอาเหล็กมาฟาดฟาดฟาดหมาไปแบบนั้นได้ยังไงนะฮะ
และทีนี้มีการเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่นะครับ
เรื่องต้นทราบตัวผู้ก่อเหตุนะว่าผู้ก่อเหตุอาศัยอยู่ในตึกแถว
ย่านด้านดังกล่าวนี่แหละฮะแถวที่ถนนบุษราคำที่ตำบลพระสิงห์เนี่ยแหละฮะ
ทีนี้ตำรวจนะเดินทางไปที่พักอาศัย
พบรถจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าห้องนะ แล้วก็มีโซ่ล่ามสุนัขคล้องอยู่ที่รถ ค่ะ
ส่วนประตูถูกล็อกจากด้านในเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปหาผู้ชายคนนี้
แต่ไม่มีคนรับสายคาดว่าผู้ชายคนนี้จะนำสุนัขเคราะห์ร้ายไปแอบอยู่ในบ้าน
เพื่อนบ้านให้ข้อมูลบอกว่าวันเกิดเหตุนะครับ
ชายคนนี้ซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขเองมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนบ้านคนอื่น

ไปใช้ท่อนเหล็กตีหมาประชดเพื่อนบ้าน
อ้างว่าหมาของเขามาคุ้ยเขียขยะบริเวณดังกล่าว

แต่จริงเป็นการประชดเพื่อนบ้านเพราะว่าทะเลาะกับเพื่อนบ้านนะ
คือนิสัยผู้ชายคนนี้คุ้มดีคุ้มร้ายคุณ
บางวันนะชาวบ้านก็เห็นโอ้โหกอดหอมหมาของตัวเอง
ธนุถนอมพานั่งรถจักรยานยนต์ไปไหนมาไหนด้วยกัน
แต่บางวันก็ทุบตีสุนัขโดยไม่ทราบสาเหตุ
บางวันอย่างที่บอกไปเอาโซ่คล้อง
แล้วก็ดึงหัวมันขึ้นมาคุณ

แล้วก็เอาไม้เอาหมัดเอาอะไรชกมันตีมัน
กลัวหมามันจะตายนะเอาไว้ไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่าผิดฐานพรบนะทารุณกรรมสัตว์ด้วยนะฮะ
ก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าไปค้นพื้นที่
แล้วก็ไปช่วยสุนัขตัวนี้ต่อนะฮะ